มีหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์สายห้าวห้าวขนาดไหน

จากนั้นพี่กระบะก็ลงจากรถไอ้นี่ก็ห้าว

เปิดก่อนได้เปรียบแต่ไปมาเจอคนจริงพี่กระบะเขาเดือดกว่าฮะ
ยกมือพนมสองมือพนม
กราบตรงแทบอกกราบแทบไม่ทัน

ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนเสียงไม่มีผมอธิบายทางนี้เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วมีการให้ของลับ

รวย ขอให้รวย อ๋อ ตะโกนกันแบบนี้ พอตะโกนแบบนี้
ไม่ต้องมาอวยพรกันลงมาเลยฮะพี่กระบะลงมา
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่กว่ากูเยอะเลยวะ

พี่เขายอมที่ไหนล่ะแล้วดูข่าวนี้ให้จบนะฮะ
ต่อยเขาก่อนแล้วเหมือนเหมือนจะพยายามสาวหมัด
โดนโบกพับ ร่วงเลยฮะ โดนโบกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเองจะหยุดไหมเองคือพี่กระบะถามไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์จะหยุดไหม ร่วงเลย
อยากจะหยุดตรงนี้หรือหยุดแล้วไปอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงไหนเมนไอ้ไปอยู่เนี่ยที่เก็บกระดูกไอ้นี่ไม่ยอมฮะลงมาก็ยังลุกดูดึงเสื้อพี่เขาขาดอะและตอนดึงเสื้อพี่เขาขาดขาเริ่มสั่นแล้ว
แล้ว ขาใครขาไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมอะเห็นลายสักพี่เขา ใจหาย แวบแล้วเฮ้ยตัวจริงว่ะเฮ้ยเตือนไม่ทันแล้วพลเมืองดีมาเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นพี่เขาก็จะอธิบายพี่เขาเป็นสุภาพชนกว่า ใจเย็นนะและสุดท้ายแล้วยังไงต่อไหว้แล้วไหว้ข้างบน อ๋ อ
ไหว้ข้างล่างไหว้ข้างล่างอีกทีมือพนมขึ้นมา
แต่ไม่ทันแล้วฮะเพราะโดนไปหลายตุ๊บหลายตับแล้ว
แล้วโดนฟาดไปกับกำแพงเนี่ย
นี่จะตีเข่านะแต่ยั้งเข่าไว้ให้
นี่ถ้าพี่เขาจะเตะก็ได้นะเมื่อกี้

รับรองล่วงแน่นอนฮะแต่นี่เขาล่วงไปแล้ว
ล่วงเองอัตโนมัติเพราะหมดแรงแล้วครับ

เจ้าหน้าที่สายตรวจท่านก็มามาตรวจสอบ

ผิดตัวว่าเฮ้ยไม่น่าเล่นกับพี่เขาเลย

ปัญญาขวามือไอ้คนที่เปิดก่อนปัญญา

ดอนบอกว่าผมขับรถมาตามทางปกติ

เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์สายไปสายมาแล้วมาเบิ้ลเครื่องเบิ้ม อ่า

แล้วยังอวยพรพี่เขาอีก แล้วก็ให้รวยไง
พอให้รวยมาคราวนี้แหละเหมือนจะมีปัญหากัน
สุดท้ายรถพี่ดอนมาติดไฟแดงเมื่อสักครู่นี้
พอติดไฟแดงปัญญาตามมาทัน

ต่างคนต่างโทษกันไปมาฟังเสียงอีกที
ที่ผมมา อาจี้มาแล้ว
เขาแล้วเขาลงมาต่อยผมก่อนแล้วผมก็เลยสวนแค่นั้นเองครับแล้วก็เป็นเรื่องแบบนี้ครับ ที่มี

แล้วมันก็เบิ้ลรถใส่ผม อ๋อเบิ้ลรถใส่พี่ จอดรถท้าผมอีกให้ด้วย อ๋อ ลงมาจากรถมันต่อยผมก่อนเลย
พี่ลงรถมาแล้วต่อยพี่ก่อนเลย
ก็เลยต่อยกันใช่
ที่โชว์ไหล่ขนาดนี้ไอ้นี่มันดึง

มให้อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้ชนบุรี